แตงกวาเป็นผักที่สามารถแกะสลักเป็นรูปทรงของดอกไม้ได้สวยงาม
และเรียนแบบรูปทรงของดอกไม้ได้หลายลักษณะ
เช่นการแกะสลักแตงกวาให้เป็นลักษณะของดอกไม้ที่มีกลีบมนต์
หรือจะแกะสลักแตงกวาให้มีกลีบดอกทรงแหลม
ซึ่งได้รูปทรงกระบอกของแตงกวาทำให้แกะสลักได้ง่ายขึ้น
นอกจากนี้ช่างยังแกะสลักแตงกวาให้มีรายละเอียดของลวดลายมากขึ้น
ด้วยการทำเป็นดอกไม้กลีบแหลมที่มีใบเลื่อย
เพื่อเพิ่มความสวยงามและเติมให้เหมือนจริงด้วยเกษรดอกไม้จากฟักทอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน